มาดูเรื่องของท่านนี้บ้างค่ะคุณเอ๋ปารีนา
วันนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงหลังจากที่สารดีกาตัดสิทธิ์
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับคุณเอ๋ปารีนา
ก็ตอบกับผู้สื่อข่าวเสียงเศร้านะคะ
บอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัยแล้วก็บอกว่า
ขอตั้งสติก่อนนะนะคะขอตั้งสติก่อน
หลังจากสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะ
วินิจฉัยคดีนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรี
พลังประชารัฐเป็นจำเลยในคดีบุกรุกที่ดินจังหวัดราชบุรี
และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองร้ายแรง
ซึ่งเป็นทนายความมาฟังคำวินิจฉัยแทนนะคะ
เบื้องต้นศาลเห็นว่าการที่นางสาวปรินาครอบครองที่ดิน
โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์และขาดคุณสมบัติ
ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติเกียรติภูมิ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและ
ให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเพราะกีดกันผู้ยากไร้
ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิการทำกินในที่ดินของรัฐส่วนข้อชี้แจงที่บอกว่า
ครอบครองเอกสารสิทธิ์ทำกิจการต่อจากบิดาจะต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและความเป็นธรรม
การคืนที่ดินภายหลังไม่สามารถเป็นเงื่อนไขอ้างว่าไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมได้นะคะ
ก็มีคำวินิจฉัยให้นางสาวปารีณาพ้นจากตำแหน่งสสราชบุรี
นับตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ศาลมีคำสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
เพิกถอนสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปและไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งและดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
นี่คือคำวินิจฉัยนะคะ ขณะที่นางสาวปรินาวันนี้เปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์ก็เสียงเศร้านะคะคุณณัฐพงศ์
บอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัยขอไปตั้งสตินิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยังตั้งสติไม่ทันอยู่ค่ะ
คำวินิจฉัยวันนี้เนี่ยพี่เอ๋ก็น้อมรับหมดเลยใช่ไหมคะพี่เอ๋

นอกเหนือจากคุยกับทนายแล้วได้คุยกับใครบ้างไหมคะได้คุยกับลุงป้อมได้ไปให้กำลังใจไหมคะพี่เอ๋
ก็คุณลุงก็เป็นกำลังใจที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเอมาโดยตลอดอยู่แล้วอะค่ะแต่ยังไม่ได้คุยค่ะ
แล้วคุณเอ๋จะคิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งไหมคะคุณเอ๋?
ก็ศาลเขาพิพากษาไม่ให้สมัครอะไรตลอดไปไม่ใช่เหรอคะใช่ไหม อ่าอ่า ค่ะน้องเสียจาก

รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะได้รับการแก้ไข
เสียใจไหมคะถ้าถามความรู้สึกตรงตรงตอนนี้
เราเสียใจไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้
แล้วก็ได้ทำใจมาล่วงหน้าไหมคะ ก็กำลังทำใจค่ะกำลังทำใจ
นั่นเป็นความเคลื่อนไหวคุณปารีณาในวันนี้

ทนายความเนี่ยบอกว่าคุณปารีนาเหมือนผู้กล้าที่เสียสละชีวิตกลางสนามรบ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตค่ะบอกว่า
สสพลังประชารัฐบางรายไม่สามารถอยู่ครบวาระได้
เดี๋ยวหลังจากนี้ทีมทนายจะหารือพิจารณาเงื่อนไขขอยื่นอุทธรณ์
ต่อที่ประชุม ใหญ่ศาล ฎีกาอีก ครั้งค่ะ การ ครอบครอง ที่สปก โดยได้คือเราต้องยอมรับอะเมื่อเรามาเป็นนักรบเนี่ยถ้าเราจะตายในสนามรบเราก็ต้องยอมรับทุกคนต้องยอมรับ
ก็คือว่าเป็นการครอบครองแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปประชาชนที่ยากจน

เรื่องของการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ถ้าเกิดว่าเราย้อนไล่กลับไปช่วงแรกที่เข้ามาทำงาน
ก็จะพบว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสองค่ะ
ออกมาเปิดเผยว่ามีชาวบ้านเดือดร้อน
เพราะถูกยึดที่ทำกินจากแม่ของนักการเมืองคนหนึ่ง
เธอก็ออกมาเรียกร้องที่ดินผืนนั้น
แต่ปรากฏว่าไม่นานเธอก็โดนแฉกลับ
ที่ดินของฟาร์มไก่บุกรุกป่าสงวนค่ะ
กรมป่าไม้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าลุกล้ำจริง

ไล่มาจนกระทั่งปีกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ปปชชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรง
จนกระทั่งมาถึงสารดีกามีคำสั่งในวันนี้ค่ะ
คือคุณปรินาเนี่ยตั้งแต่วันเข้ารับตำแหน่ง

ก็เบ็ดเสร็จรวมหนึ่งปีสิบเดือนนะคะ
สิ่งที่ประชาชนจำได้คือเป็นภาพจำของคอการเมือง

ในออนไลน์คนก็จำเธอได้นะคะ
คลิปโคปเต้นนู่นนี่นั่น
หรือว่าที่ออกมาบอกกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ
สำหรับการพ้นสภาพนักการเมืองยาวในครั้งนี้
สบางคนก็ออกมาให้กำลังใจ
คุณเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็โพสต์ข้อความเนี่ยค่ะ
ขอเป็นกำลังใจแล้วก็คนเราทำผิดพลาดกันได้
เนี่ยค่ะก็เป็นคุณเต้นะคะ